ส่วนตอนนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้มีการคัดเลือกภาพนะคะ
โดยเป็นภาพถ่ายจากประชาชนค่ะเพื่อจะเอามารวบรวมในการจัดงาน
นิทัศกาล เก้าทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เพื่อเป็นการรวบรวมเหตุการณ์

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะคะว่า
ทางกระทรวงได้รับมอบหมายมาจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้ดำเนินการรวบรวมภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระ ขออภัยค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
เพื่อนำมาจัดทำจดหมายฉบับราชการและฉบับประชาชน
โดยเปิดให้ประชาชนส่งภาพที่บันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
เข้ามารวบรวมหลักฐานประวัติศาสตร์จดหมายเหตุฉบับประชาชน
ซึ่งขณะนี้มีจำนวนถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ภาพ และคลิปวิดีโอ ห้าสิบสาม คลิปค่ะ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกภาพมาแล้วจำนวน แปดสิบเก้า ภาพ
เพื่อนำมาจัดนิทัศกาล เก้าทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เนื่องในโอกาสวันครบรอบพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ปัณรสมวาน ครบ สิบห้า วัน
ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน
รวมถึงยังมีการคัดเลือกภาพอีกสองชุดมาจัดแสดง
ทัศกาลที่แสดงถึงพระมหากษัตริย์กับประชาชนคนไทย
และนิทัศกาลหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย
นอกจากนี้ยังได้คัดเลือกภาพของช่างภาพที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย เก้า ภาพ
เพื่อนำมาจัดพิมพ์โปสการ์ดรวม เก้าแสนภาพ
เอาไปแจกจ่ายประชาชนที่เข้ามาร่วมชมนิทรรศการ แล้วก็ในโอกาสที่จะครบรอบ สิบห้า วันนี่นะครับของพระราชพิธีเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมก็คิดว่าภาพจำนวน
วนมากเหล่านี้ก็ควรจะมาเปิดตัวให้ประชาชนได้ พบเห็นนะครับแล้วก็จะได้เชิญชวนประชาชนเนี่ยร่วมกันบันทึกต่อไป นายวีระยังบอกด้วยนะคะว่า
นอกจากนี้ในช่วงพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
ปัณณารสมวานขออภัยค่ะปัญญาสมวานครบ ห้าสิบ วัน
ระหว่างวันที่ สอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หกสิบ
จะมีการจัดแสดงภาพถ่ายของศิลปินแห่งชาติ
และช่างภาพมืออาชีพจำนวน แปดสิบเก้า ภาพอีกด้วย
โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดให้ประชาชน
เข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์
โดยเฉพาะโรงราชรสที่ได้เก็บรวบรวมราชรส
ราชยานและเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศ
ในงานพระราชพิธีถวายพระบรมศพ
รวมถึงห้องจัดแสดงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะ